แต่ละวันคุณผู้ชมถ่ายหนักกันกี่รอบ
เห็นไหมที่คนเขาแชร์กันว่าถ้าถ่ายวันหนึ่ง สามสี่ รอบเนี่ย
มันจะเสี่ยงทำให้สมองเรามีความเสียหายนะ
เรื่องนี้จริงหรือเปล่าโรงพยาบาลมาชี้แจงด้วยฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะนี่รองประธานสภาคนที่หนึ่งที่เคยมาโพสต์คลิป
เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณผู้ชม คนก็สงสัยผิดหรือเปล่า
ปรากฏว่าสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล
หรือว่าสคอชี้แจงนะครับว่า
การที่ใครโพสต์ภาพกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
เข้าข่ายความผิดฐานโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามมาตรา สามสิบ
แห่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช
ที่ระบุไว้ว่าห้ามมีให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล
หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจ
ให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อม
ดังนั้นไม่ว่าคุณจะโพสต์ภาพข้อความหรือคลิปวิดีโอ
มีความผิดฐานโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งสิ้น
ความผิดมาตรานี้คุณผู้ชมโทษปรับสูงถึง ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาทเลยนะครับ
และเรื่องนี้ที่สงสัยกันเพราะว่ามีคนแชร์กันในออนไลน์ว่า
อุจจาระบ่อยผิดปกติวันละ สามถึงสี่ ครั้ง
จะเสี่ยงให้สมองส่วนรับรู้เสียหายเนี่ยจริงเหรอ?
ทางโรงพยาบาลราชวิถีครับให้ข้อมูลว่า
เรื่องนี้ไม่จริงครับอย่าไปแชร์ต่อ
เรื่องนี้ไม่มีข้อมูลทางวิชาการการแพทย์แผนปัจจุบันใด
ที่อธิบายความสัมพันธ์ของการอุจจาระผิดปกติ
แล้วมันจะทำให้สมองเสียหาย ว่าไม่ไม่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงต่อกันนะคุณผู้ชม
ฉะนั้นเรื่องที่แชร์ในออนไลน์ต้องตั้งสติก่อนจะแชร์นะครับ
เรื่องนี้พี่เบิร์ตก็สบายใจได้ครับ และเรื่องนี้ยังเกี่ยวกับสุขภาพครับหมอ
บอกว่าโรคมะเร็งเนื้อเยื่อเกี่ยวพันธุ์แม้จะพบได้น้อยมาก

แต่สามารถแพร่กระจายไปสู่อวัยวะอื่นๆได้การรักษาเนี่ยต้องผ่าก้อนเนื้อนั้น
ออกให้หมดทั้งก้อนครับห้ามไปเจาะหรือว่าตัดชิ้นเนื้อเพียงบางส่วน
เพื่อส่งตรวจทางพยาธิวิทยาโดยหมอแนะนำว่า
ควรให้แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นก้อนเนื้อมะเร็งหรือไม่ การวินิจฉัยได้ตั้งแต่มะเร็งยังมีขนาดเล็ก
และ รักษาเนี่ยจะลดโอกาสที่มะเร็งจะแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายได้นะครับ